ศึกยอดมวยไทยรัฐคู่เอกเสาร์นี้ห้ามพลาด
ขุนหารชห้าพยัคฆ์ท้าชนซ้ายปีศาจ

ขุนหารสิทธิ์ธงศักดิ์หรือวันนี้มาใช้ชห้าพยัคฆ์
เป็นมวยจังหวะเตะต่อยเข่าปล้ำตีรุนแรงฉลาด
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์
เป็นมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงมีฮึดตลอดครับ
สดเจอกับเก๋าคุณชอบใคร
แล้วเจอกันเสาร์นี้ศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ